มาแล้ว สิบสาม ปีนะคะสำหรับเหตุการณ์ความไม่สงบใน สาม จังหวัดชายแดนภาคใต้
หลายรัฐบาลรัฐบาลหลายชุดพยายามที่จะแก้ไขปัญหา
ซึ่งรัฐบาลของผลเอกประยุจันทร์โอชานายกรัฐมนตรี

โดยเฉพาะหลังจากนี้ไปจะเน้นนโยบายพัฒนาสามเหลี่ยมเศรษฐกิจ
ถอนทหารจากภูมิภาคอื่นกลับสู่ที่ตั้งเดิมรวมทั้งเดินหน้าพูดคุยสันติสุขด้วยค่ะ
ครับขอบคุณครับคุณดาวครับคุณกอล์ฟครับ

เริ่มต้นปีหกสิบมา สี่ห้า วัน
ขอขีดเส้นใต้เรื่อง ปัญหาของไฟใต้หน่อยเถอะ
ปัญหาของไฟใต้อย่างที่บอกสิบกว่าปีที่ผ่านมาเนี่ย
ยังไม่สามารถที่จะแก้ปัญหาได้
ไม่ว่าเราจะผ่านรัฐบาลที่มาจากการเลือกตั้ง
รัฐบาลที่มาจากการยึดอำนาจ
ใช้อำนาจเต็มสองครั้งสามครั้ง
ผ่านเหตุการณ์ที่ นายกรัฐมนตรี
เป็นทั้งพบทบมาก็เคยมาแล้ว
ฉะนั้น สถานการณ์ ไม่มีแนวทางว่า
จะดีขึ้นเท่าที่ควรจะเป็น

ในรอบปีที่ผ่านมา
มันเกิดเหตุการณ์ จำนวนเหตุการณ์
เรื่องคนเจ็บเรื่องคนตายมีเท่าไหร่

สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า มี
เหตุการณ์ทั้งหมดเกิดขึ้นแปดร้อยเจ็ดครั้ง
เสียชีวิตไปสามร้อยเจ็ดคน

ทั้งปีสรุปว่าตายสามร้อย
แต่ถ้าแยกตามจังหวัดให้เห็นกันชัด
ปัตตานีนั่นหนักที่สุดเลย

ระเบิดเหตุการณ์ยิงเหตุการณ์ฆ่ากันเนี่ย
เหตุการณ์หรือสามร้อยเก้าครั้ง
เสียชีวิตไปปีเดียวเนี่ย ร้อยหกคน
มีคนบาดเจ็บ สองร้อยห้าสิบเก้า คน
รองลงมาก็ นราธิวาส
เกิดเหตุสองร้อยเจ็ดสิบครั้ง
คนเสียชีวิตไปเก้าสิบเจ็ดบาดเจ็บสองร้อยสิบ
ลองลงมาก็ ยาลา
ยาลานี่เกิดเหตุการณ์หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าครั้ง
เสียชีวิตเจ็ดสิบเจ็ดบาดเจ็บเก้าสิบ

เฉพาะอำเภอที่อยู่ทางใต้ใต้
มีสบาย้อยจะนะนาทวีเทพา สะเดา

ทำให้คนเสียชีวิตไปทั้งหมด ยี่สิบเจ็ด ราย

เหตุการณ์เนี่ยเกิดห้าสิบสามเหตุการณ์
ถ้าไปดูแยกหญิงแยกชาย
ผู้ชายเนี่ยเสียชีวิตมากกว่าผู้หญิงเยอะครับ
ผู้ชายเสียชีวิตไปสองร้อยแปดสิบสามคน
ผู้หญิงเสียชีวิตไป ยี่สิบสี่ คน

นี่คือ สถานการณ์ที่เกิดขึ้นในปี สองพันห้าร้อย ห้าสิบเก้า ที่ผ่านมา
ถามว่าในรอบปีที่ผ่านมาได้เห็นความเปลี่ยนแปลง
ในการโครงสร้างของการแก้ไขปัญหาอะไรบ้างที่เป็นรูปธรรม
มีการ ถอนกำลังทหาร
กำลังทหารจากกองทัพภาคอื่น
ภาคสองภาคหนึ่งภาคสองภาคสาม
ภาคหนึ่งนี่บริเวณภาคกลางภาคสองภาคอีสานและภาคสามทางเหนือ
ก่อนหน้านี้ ระดมทหารจากภาคหนึ่งภาคสองภาคสาม
หมุนเวียนผลัดเปลี่ยนกันไปประจำการอยู่ที่นั่น
ก็มีเสียงเรียกร้องว่า ไปเข้ากับวัฒนธรรมในพื้นถิ่นไม่ได้
พูดภาษากันไม่รู้เรื่อง ก็มีปัญหาตามมาเยอะ
ฉะนั้นในรอบปีที่ผ่านมาก็มีการถอนกำลังทหารจากที่อื่นกลับกรมกองหมด
เหลือไว้เฉพาะกองทัพภาคที่สี่
กองทัพภาคที่สี่อยู่ภาคใต้อยู่แล้วนี่
รู้ที่รู้ชำนาญเส้นทางพื้นที่ และก็กับบวกกับกำลังของทหารพลาน
นี่เป็นสิ่งที่คนในพื้นที่เขาก็เรียกร้องมาตลอด
กองทัพและรัฐบาลก็จัดให้
อันที่สองที่เห็นความชัดเจนในการแก้ปัญหาก็คือว่า
รัฐบาลได้ใช้นโยบายในการพัฒนาเต็มรูปแบบเต็มพิกัด
ด้วยโครงการที่เรียกว่าเศรษฐกิจมั่นคงมั่งคั่งยั่งยืน
เน้นเรื่องอุตสาหกรรมการท่องเที่ยว
เน้นเรื่อง การท่องเที่ยวการตั้งโรงงานอุตสาหกรรม
แก้ความยากจนของคนรากย่า

แต่ว่าระยะยาวก็คือว่าจะมีเขตเศรษฐกิจพิเศษขึ้นมา

อันนั้นก็เป็นความคาดหวังว่าถ้ามีเศรษฐกิจ

ความเจริญเติบโตในด้านเศรษฐกิจ
ก็จะทำให้คนได้มีงานทำ

ก็หวังว่าสถานการณ์มันน่าจะดีขึ้น

เน้นเรื่องอุตสาหกรรมกับการท่องเที่ยวก่อน

ในสามจังหวัดชายแดนภาคใต้

แต่ก็หาคนไปลงทุนยาก

พอนึกถึงความไม่ปลอดภัย

มาตรการงดเว้นภาษีอะไรต่างเนี่ย

อันนี้ก็ต้องเข้าใจนักลงทุนเขา

เขาก็พยายามจะส่งเสริมเรื่องการท่องเที่ยวหาแหล่งท่องเที่ยวใหม่เชิญชวนให้คนไปท่องเที่ยว
เพราะถ้าไปท่องเที่ยวแล้วเนี่ยกระแสเศรษฐกิจจะได้หมุนเวียนเงินจะเข้าไปในพื้นที่ในจังหวัด
แต่ว่า พอคนจะไปสามจังหวัดชายแดนภาคใต้ คนในครอบครัวก็ก็จะห้ามว่าไปทำไม
มีปัญหาตูมตามที่นั่นที่นี่ ทั้งทั้งที่จริงแล้วเนี่ยมันมีแหล่งที่ปลอดภัย
หรือมีแหล่งที่ไม่เกี่ยวข้องกับสถานการณ์เนี่ยอยู่อีกเยอะ
แต่ว่าก็ยากที่จะทำให้คนมีความมั่นใจในเรื่องความปลอดภัยในไปการท่องเที่ยว
เรื่องของ อุตสาหกรรมการลงทุนเพื่อให้มีการจ้างงาน กับเรื่องการท่องเที่ยว
เพื่อให้เงินจากข้างนอกไหลเข้าไปในจังหวัด ก็ยังเป็นปัญหาอยู่
ถัดมาได้เห็นภาพช่วงปลายปลายปีก็คือว่า รัฐบาลนี้ ตั้ง คณะกรรมการพิเศษ
เพื่อไปขับเคลื่อนที่เรียกกันว่าคอรมอส่วนหน้า ก็คือว่า
ให้มีการเชื่อมกันระหว่างรัฐบาลคณะรัฐมนตรีกับงานในพื้นที่
เพื่อที่จะได้กระชับการทำงานให้เร็วขึ้นขับเคลื่อนด้านเศรษฐกิจ
โดยสามปัจจัยนี้ครับ รัฐบาลก็พยายามจะทำอย่างเต็มที่
แต่ว่า ผลก็คือว่า มันยังไม่เห็นผลได้ดังใจ
ถัดมามีคนถามว่าเรื่องการเจรจาพูดคุยสันติสุข
ซึ่งได้เริ่มมาแล้ว สี่ห้า ปีผ่านรัฐบาลก่อนมาจนกระทั่งถึงรัฐบาลนี้
มีพลเอก อักษราเกิดผล เป็นหัวหน้าคณะ ทางฝ่ายเรา
ฝ่ายเขาเนี่ยเขาเรียกว่ากลุ่มมาราปาตานี
กลุ่มมาราปาตานีเนี่ยเป็นการรวมกลุ่มของขบวนการแบ่งแยกดินแดนทั้งหมดเนี่ย
สามสี่ กลุ่ม มารวมกันเขาเรียกว่ามาราปัตตานี
ทางฝ่ายเราก็มีคณะคณะหนึ่งไปเจรจา
เจรจากันมาแล้วหลายรอบครับ แต่ว่าต้องบอกตรงๆว่า
ผลของการเจรจามันยังไม่คืบหน้า ยังมีความหวาดระแวงกันอยู่
ไม่มีความเขาก็หาว่าไม่มีความจริงใจต่อกัน
ฉะนั้นเรื่องของการเจรจาถ้าพูดตามตรงก็ยัง
แสงสว่างที่ปลายอุโมงค์ แต่ว่าแน่นอน เจรจากันไปพูดคุยกันไป เพราะมันไม่มีทางออกอื่นนี่ครับ
พื้นที่ที่มีลักษณะอย่างนี้เนี่ยไม่ใช่มีเฉพาะบ้านเราหลายประเทศเขาก็มีลักษณะอย่างนี้
แต่ว่าจะเอาชนะกันโดยการทำสงครามปราบปรามเนี่ยไม่ได้มันไม่มีทางจบ
ไม่มีทางหมดฆ่าไปวันนี้เท่าไหร่ก็ผุดโผล่ขึ้นมาอีก
ฉะนั้นทางเดียวในการในการที่จะคลี่คลายปัญหาเหล่านี้อยู่ที่การเจรจาสันติสุขอย่างที่ว่า
ผมเคยได้คุยกับอาจารย์โคธมอาริยา คุยกับพลเอกเอกชัยศรีวิราช

ท่านบอกว่ายังไงยังไงการเจรจาพูดคุยก็เป็นทางออกที่ดีที่สุด
แต่ว่าประชาชนก็อย่าใจร้อน เพราะการเจรจาพูดคุยเนี่ย
เริ่มแรกก็ต้องสร้างความเข้าใจให้เกิดความไว้เนื้อเชื่อใจกันก่อนพูดคุยกันไปเรื่อย
หลายประเทศเนี่ยที่เขามีลักษณะอย่างนี้เขาใช้ระยะเวลาสิบกว่าปี
บางประเทศเนี่ยกว่าจะยุติปัญหาได้เข้าใจกันได้เนี่ยยี่สิบปี
แต่ก็ต้องอดทน เพราะมันยังไม่มีทางออกอื่นที่จะทำให้คลี่คลายสถานการณ์ได้
เนี่ยอาจารย์โคธมก็อาจารย์โคธมเนี่ย ศึกษา เรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องนี้มา
ท่านอยู่ในศูนย์ที่เกี่ยวข้องกับเรื่องนี้แหละเจรจาสันติสุขเนี่ยอีกคนหนึ่งพลเอกเอกชัยศรีวิราช
ฉะนั้นสรุปวันนี้ก็คือว่าภายในปี สองพันห้าร้อยหกสิบ เราคาดหวังว่านโยบายเรื่องเสริมสร้างเศรษฐกิจ
การถอนทหาร ที่อยู่นอกพื้นที่อยู่ทหารเอาจากที่อื่นมาให้เหลือเฉพาะทหารในพื้นที่
ก็น่าที่จะเดินถูกทางมั่นมากขึ้น ในขณะที่การเจรจาสันติสุข ชุดของพลเอกอักษราเกิดผล
ก็ ค่อยๆเดินหน้าไป นี่คือเป็นการสรุปภาพรวมขีดเส้นใต้ถึงสถานการณ์สามจังหวัดชายแดนภาคใต้วันนี้ครับ
ต้องใช้เวลา ทุกอย่าง ค่ะ ต้องใช้เวลา เอ่อหลายประเทศเนี่ยเขาคุยกันอย่างเนี้ย
คุยกันแล้วคุยกันอีกคุยกันแล้วคุยกันอีกกว่าจะไว้เนื้อเชื่อใจกันเนี่ยคุยกันอยู่นั่นน่ะ ครับ
ท้อไม่ได้เพราะมันไม่มีทางออกอื่น เราไปปราบปรามเนี่ยสมมุติเอากองทัพไปปราบปราม ค่ะ
ฆ่าไปหนึ่งมันก็เกิดอีก ฆ่าไปเท่าไหร่ก็เกิดเท่านั้น ค่ะ ยิ่งจะเกิดความต่อต้าน
เกิดแรงต่อต้าน และรัฐบาลนี้ยิ่งนำเรื่องของเศรษฐกิจไปเสริมก็อาจจะช่วยลดความ
จะช่วยลดได้แต่ต้องใช้ระยะเวลาหน่อยครับก็เป็นเป็นสัญญาณดีๆครับ